ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยก็ต้องให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ
ออกเดินทางไปที่ลิโทเนียแล้วเพื่อลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก
สิบสองกันยายนถึงสามตุลาคมเป้าหมายนะครับ
ก็คือต้องทำให้ดีกว่าสองครั้งที่ผ่านมาจากที่เคยเข้ารอบสิบหกทีมได้
ในปี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบหก
จะต้องไปให้ไกลกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นรอบแปดทีม
หรือว่าถ้าดีกว่านั้นได้ถึงรอบรองเลยก็ยิ่งดี
สำหรับสามนัดของรอบแรกครับสิบสามกันยายนพบกับโปรตุเกส